จ๋า จ้า งานเดียวกันนะคะ
ก็เพื่อนกันแหละเนาะคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
บอกเลยว่าสวยซุปตาค้างฟ้าตลอดเวลาเลยนะคะ
ล่าสุดมาดูซิเรื่องหัวใจเขาตกลงยังไงกันแน่ปากแข็งตลอดเลยนะคะ
หลังจากทริปที่ไปล้านลากับไฮโซโพกกันคราวก่อนเนาะ
แล้วก็การดินเนอร์มื้อพิเศษมีการเรียกชื่อกันแบบพิเศษพิเศษด้วย
มันเหมือนเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีอะไรประมาณนั้นนะคุณ
ก็ยังไม่ได้อัปเดตข่าวของพี่อ้ำเลยนะ
เอามารอบนี้สถานะหัวใจของซุปตาคนนี้จะขยับขึ้นไหม
เลื่อนตำแหน่งให้ไฮโซโพกแล้วหรือยังไปฟังกันหน่อยจ้า
สนุกดีค่ะ

คือจริงๆอ้ำไม่ได้ชอบทำอาหารขนาดนั้นนะส่วนมากก็
เราก็จะอู้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแค่นวดแป้งเราก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของอ้ำก็มีค่ะคือไอ้เตรียมของอะไรอย่างนี้เป็นของเรา
แต่ตอนหลังอยู่ไม่ถึงแล้วค่ะไอ้ตอนปรุงปรุงไม่เป็น
จริงๆอะคือวันที่รู้จักกันไม่ใช่รู้จักกันเริ่มต้น
ไม่ใช่ครบหนึ่งปีสักทีเดียวต้องธันวาค่ะ
แต่เหมือนเป็นเพื่อนแนะนำว่าเอ้า คุยกันไหมคุยกันไหม
แต่จริงๆเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วคือไปเที่ยวด้วยกันมาบ่อยแล้ว

แต่คลิปมันดูหวานนะคะ ไม่หวานหรอกค่ะ
ก็พยายามให้มันดีที่สุดนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าคู่นี้พี่ลี่อยาก
ให้เขาคืนดีกันไหม ใช่อยากให้เขามาคบกันเพราะอยากให้พี่อ้ำมีแฟน อืมนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อค่ะ